ละครนอกเป็นการแสดงประเภทละครรำที่มีการแสดงอาการความรู้สึกนึกคิด
เน้นที่ลักษณะท่าทางอิริยาบถการเคลื่อนไหวของตัวแสดงในขณะรำ
โดยการแสดงละครนอกจะเป็นชายล้วนเป็นการแสดงที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต
ซึ่งมีการนำเข้าโครงมาจากนิทานพื้นเมือง
เน้นการดำเนินเรื่องให้รวดเร็วโลดโผนตลกขบขันไม่เคร่งครัดต่อระเบียบแบบแผน
ท่ารำที่ว่องวัยกระฉับกระเฉงเหมือนกิริยาของชาวบ้าน
ทำให้การดำเนินเรื่องรวดเร็วทันใจผู้ชมชาวบ้านจึงเรียกละครนอกว่าละครตลาด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน